เรื่องของคนงานที่ลงไปทำงานแล้วก็ลงไปในก้นบ่อ
หรือว่าก้นถังอะไรต่างนานาเนี่ยซึ่งอากาศมันน้อยมาก นะ ใช่ค่ะ
วันนี้เสียชีวิตอีกสามศพนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซานะครับ
เป็นเหตุการณ์ขณะพนักงานโรงงานรีไซเคิลกระดาษเป็นชาวเมียนมานะครับ
นี่ฮะเสียชีวิตไปสามหลังจากนำขึ้นมานะครับ

โอ้โหนี่กำลังปั๊มหัวใจกันใหญ่นะคะ
คือลงไปเนี่ยสี่นะฮะทีแรกคนหนึ่งก่อนแล้วก็หมดสติอยู่

พอช่วยขึ้นมาได้สี่คนเนี่ยเสียชีวิตไปสามนะครับ
นี่ตอนนี้ก็กำลังพยายามปั๊มหัวใจกันอย่างเต็มที่นะฮะ
เพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยซ่อมท่ออยู่บนหลังถังปั่นเยื่อกระดาษ
หรือว่าบ่อพักปั่นเยื่อครับ
แล้วจังหวะนั้นเนี่ยมีคนงานคนหนึ่งที่เป็นชาวเมียนมานะฮะ

ก็ปีนบันไดลงไปเก็บแล้วไปน็อกหมดสติอยู่ที่ก้นถัง
เพื่อนคนงานเห็นก็รีบปีนบันไดตามลงไปจะไปช่วย
ลงไปกันสามคน น็อกหมดสติอยู่ก้นถังเหมือนกันหมด โอ้โห
คนนะครับเป็นโรงงานอยู่ที่ฉะเชิงเซานะครับ
ทีนี้คนงานที่เขายืนรออยู่ด้านบนเนี่ย
เห็นคนนึงเนี่ยคนแรกเนี่ยหมดสติอยู่ก้นถังแล้ว
แล้วเพื่อนลงไปอีกสามคนเอาไม่ขึ้นมาหมดสติอยู่เหมือนกัน
ทีนี้เขาไม่กล้าลงแล้วซึ่งก็ถูกต้องแล้วนะครับ
เขาก็รีบแจ้งช่างประจำโรงงานให้มาช่วย
ก็ใช้หัวแก๊สตัดเหล็กเปิดบริเวณข้างถังเนี่ย
ให้มันเป็นช่องนะ แล้วก็เอาทั้งสี่คนเนี่ยออกมานะครับ
ก็เห็นเหมือนเมื่อสักครู่อะครับทั้งช่วยกันโบกช่วยกันพัด
ช่วยกันปั๊มหัวใจนะครับ ก็มีคนเดียวนะฮะ
คือคนที่ลงไปช่วยคนสุดท้ายคนที่สี่ที่ลงไป
ที่ยังมีชีพจรอยู่ก็พาตัวส่งโรงพยาบาล
อีกสามคนตรงนี้ครับ คือชีพจรไม่มีแล้ว
ก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจสุดท้ายไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้นะครับ

ก็เป็น บริษัทแห่งหนึ่งนะครับในพื้นที่อำเภอเมืองฉะเชิงเทรานะฮะ ค่ะ
ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับโรงงานที่เกิดเหตุ
อยู่ริมถนนฉะเชิงเซาสุวินทวงในพื้นที่ตำบลคลองนครเนื่องเขต

ผู้ที่เสียชีวิตทั้งสามคนนี้เป็นคนงานของโรงงานนะครับ
เป็นชาวเมียนมานะครับมีในคินเมืองตูอายุยี่สิบปีนะครับ
ในตันตันอวงอายุสามสิบสองแล้วก็นายซอซาพวินอายุสาม
สาเหตุเบื้องต้นจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่นะฮะ
สูตรเบื้องต้นก็คือขาดอากาศหายใจนะฮะ
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับ
ร้อยตำรวจโทยิง ทัชมน แสนบัณฑิตร้อยเวรสอบสวนสภ.เมืองฉะเชิงเทรานะครับ
ซึ่งได้สอบถามหัวหน้าคนงานนะครับ
ชื่อว่านายทวินแตงรัตนาวัยห้าสิบปีเนี่ย
เขาให้ข้อมูลว่าอย่างนี้นะก่อนเกิดเหตุนะครับ
มีคนงานคนหนึ่งไปซ่อมท่อที่บริเวณ ด้านบนฝาถังปั่นเยื่อกระดาษ
แล้วทีนี้เนี่ยท่อที่จะเอาไปซ่อมเนี่ยหล่นตกลงไปที่ก้นถัง
นี่ตามคำบอกเล่าของหัวหน้าคนงานนะฮะ
คนงานคนนี้ก็เลยตัดสินใจปีนบันไดลงไปเพื่อเก็บท่อขึ้นมา
ทีนี้พอลงไปข้างล่างแล้วเนี่ยวูบหมดสติอยู่ที่ก้นถังครับ
เพื่อนคนงานที่อยู่ข้างบนสองคนเห็นเหตุการณ์ ก็พยายามลงไปช่วย
ก็ปีนบันไดลงไปเหมือนกัน ลงไปข้างล่าง ก็ไปน็อกหมดสติอยู่ข้างล่างเหมือนกัน ค่ะ
มีอีกคนนึงอยู่ข้างบนเห็นเพื่อนลงไปเนี่ยหมดสติอยู่ข้างล่างสามคนแล้วนะ
เขาก็รีบปีนลงไป นี่คนที่สี่นะฮะลงไป ลงไปถึงหมดสติอยู่ข้างล่างเหมือนกัน
โอ้โหท่านผู้ชมครับ คือตอนนั้นเนี่ยคนที่อยู่ด้านบนก็เห็นแล้วทีนี้ก็ตกใจกันแล้ว
กล้าลงไปแล้วนะครับก็เลยไปเรียกช่างประจำโรงงาน
ช่างมาถึงเนี่ยตัดสินใจเอาชุดหัวตัดแก๊สมาตัดด้านข้างถังนะฮะ
ให้เป็นช่องสี่เหลี่ยมแล้วก็ลำเลียงผู้ที่หมดสติอยู่ข้างในสี่คนเนี่ยออกมาข้างนอก
นี่ฮะ ช่องตรงนี้นะครับ ไม่อย่างนั้นถ้าปีนลงไปเนี่ย เดี๋ยวจะน็อกหมดสติเหมือนกัน ใช่
ตัดสินใจตัดด้านข้างถังดีกว่าแล้วก็เอาตัวออกมานะฮะ
อย่างน้อยอากาศจากตรงนี้มันน่าจะเข้าไปข้างในได้ด้วยนะครับ
พอเอาออกมาได้เนี่ยกู้ชีพก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจนะครับ
มีเพียงคนเดียวที่ยังมีชีพจรอยู่คือคนที่ลงไปคนสุดท้ายนะครับ
ชื่อว่าในหม่องอายุยี่สิบแปด ปีเป็นชาวเมียนมาทั้งหมดนะครับ
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลพุทธโสธรนะครับ
อีกสามคนไม่สามารถช่วยได้ช่วยไม่ทันนะครับเสียชีวิต
เบื้องต้นสันนิษฐานนะครับคาดว่าภายในถังปั่นเยื่อกระดาษเนี่ย
ออกซิเจนคงจะน้อยมากเบาบางมาก
คนที่ลงไปเนี่ยอากาศก็ไม่พอนะฮะ
ก็เกิดอาการช็อกน็อกหมดสตินะฮะ
ลงไปเนี่ยสี่คนเนี่ยน็อกหมดสติทั้งหมดสี่คนเลยนะครับ
แต่ว่าสาเหตุอย่างละเอียดต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง
เราก็เลยส่งคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปคุยกับหัวหน้าของผู้เสียชีวิตนะคะ
นายถวินแตงรัตนาอายุห้าสิบปี
ก็เล่าให้ฟังว่าผู้เสียชีวิตทั้งสามคนเป็นคนงานในโรงงาน
ทำหน้าที่เป็นคนควบคุมเครื่องผลิตกระดาษ
ก่อนเกิดเหตุในคินเมืองตู
ได้ทำของตกลงไปในถังแช่เยื่อกระดาษก็เลยเปิดฝาถังลงไปเก็บของ
พอไต่บันไดลิงลงไปพลาดนะคะแล้วตกลงไปเลยนะคะ
ในตันตันอวงกับในซอซาพวินเห็นก็รีบลงไปช่วย พอทั้งสองลงไป
ก็หมดสติไปเหมือนกันคนงานในโรงงานหลายคนก็พยายามจะลงไปช่วย
แต่สุดท้ายเนี่ยไม่ทันนะคะเพราะว่าที่ลงไปกันเนี่ย
รวมแล้วสี่คนคือน็อกหมดสติกันไปหมดนะคะ ทีนี้ค่ะ
คนสุดท้ายอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปเป็นคนเดียวที่รอด ครับ
คนที่สี่อะนะคะ หัวหน้าของคนงานเนี่ย
เขาก็เลยบอกว่าเขาเสียใจมากนะคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าผู้เสียชีวิตทั้งสามคนเป็นคนที่ขยันมากแล้วก็ตั้งใจทำงานมากค่ะ
มันมีของล่วงลงไปแล้วครับ แล้วด้วยความที่ว่า เด็กมันยังใหม่อะครับ
ก็คือว่าเขาพูดภาษาไทยไม่ได้ ผมก็ไปเตรียมงานอยู่อะครับ
กลับมาเด็กไม่ว่าเพราะเด็กคนที่ลงไปน่ะหนึ่งในนั้นนะครับ
มันทำร่วงเด็กทำร่วงครับก็เด็กก็กลัวนั่น
ก็เลยรีบลงไปเอาถูกต้องตามกฎหมายครับ

ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ชุดแรกที่เข้าไปถึงจุดเกิดเหตุ
ก็บอกว่าหลังจากได้รับแจ้งก็รีบไปที่จุดเกิดเหตุค่ะ
พอเข้าไปถึงเพื่อนร่วมงานของผู้เสียชีวิต
คือช่วยเหลือทั้งสามรายออกมาจากถังแล้วนะคะ
ทั้งสามรายคือตัวเปียกหมดเลยเยื่อกระดาษติดเต็มตัวเลยค่ะ
กู้ภัยก็พยายามจะปั๊มหัวใจแต่ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้นะคะ
ทีนี้มาดูลักษณะของถังกันหน่อยนะคะ
คุณผู้ชมนี่คือภาพตอนที่กู้ภัยไปถึงจุดที่เกิดเหตุนะคะ ครับ
ถังเนี่ยค่ะเป็นถังปั่นเยื่อกระดาษ
นี่คือตอนที่นำร่างของผู้ที่ตกลงไปในถังออกมา

นี่เป็นภาพจากกู้ภัยนะฮะนี่ค่ะที่เราได้มานะครับ
ก็นำมานอนเอาไว้ก็คือพยายามจะช่วยชีวิตนะคะจังหวะตรงนั้นนะคะ
แล้วก็พบว่ามีชีพจรอยู่คนหนึ่ง
คนสุดท้ายคือคนที่สี่ที่ลงไปคนนั้นคนเดียวที่ยังมีชีพจร
แต่ทั้งสามคนที่นำมานอนเรียงกันแบบนี้ค่ะ
คือไม่มีชีพจรแล้วแต่กู้ภัยก็ยังพยายามที่จะช่วยชีวิตนะคะ
ก็จะเห็นว่าพยายามที่จะจับชีพจร
แล้วก็สุดท้ายก็ยังพยายามช่วยปั๊มหัวใจกันอยู่นะคะ ครับ
ส่วนคนที่สี่ที่ยังพอมีชีพจรอยู่ก็ต้องส่งโรงพยาบาลนะคะ
เขาก็รีบพาคนนั้นส่งโรงพยาบาล เลย สา ใช่ ค่ะที่ชื่อว่าในหม่องนะคะ

แต่ช่วยชีวิตไว้ไม่ได้จริงจริงนะคะเนี่ยค่ะพยายามปั๊มหัวใจอย่างที่เห็น
เพื่อนคนงานก็ยืนดูเอาใจช่วยกัน
ใช่ค่ะอย่างที่เห็นนะคะคือภาพบางจุดบางมุม
ก็จะเห็นเพื่อนคนงานเอากระดาษมาโบกเอาอะไรมาพัด
คือให้แบบให้หายใจให้ลมพัดให้อะไรอย่างนี้ค่ะ
เนี่ยกู้ภัยบอกไปถึงผมก็เนี่ยรีบกันเต็มที่แล้ว แต่ว่าโอ้โหมีสามคนแบบ หมดสติไปแล้ว ใช่
ชีพจรไม่ไม่มีแล้ว ตกใจมากกับเหตุการณ์นี้นะคะ นี่ค่ะ ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะคำถามก็คือแล้วลักษณะของถังเนี่ยมันเป็นยังไง ครับ
มันลึกขนาดไหนทำไมถึงออกซิเจนค่อนข้างน้อยนะคะ
นี่คือถังนะคะถังปั่นเยื่อกระดาษค่ะ
เป็นถังเหล็กทรงกลมสูงประมาณสิบเมตร
กว้างประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตรก็ใช้สำหรับปั่นเยื่อกระดาษนะคะ
กู้ภัยเองก็ไปดูถังนะคะไปดูถังที่คนงานตกลงไปอะค่ะ
มีเยื่อกระดาษแช่น้ำที่เตรียมรีไซเคิลอยู่อยู่ในถัง
ลึกสักประมาณสองเมตรได้นะคะที่มีเยื่อกระดาษอยู่นะคะ
และที่สำคัญกู้ภัยบอกว่าจากการตรวจสอบถังนี้ค่ะ
มีกลิ่นแก๊ส ที่รุนแรงมากกู้ภัยบอกว่า อ่า
ได้กลิ่นคือถึงขั้นแสบจมูกนะคะคือดมนานนานไม่ได้อะค่ะ

ใช่ครับ เพราะว่าหลังจากรับแจ้งเนี่ย
กว่าที่พวกผมจะไปถึงแล้วก็กว่ากว่าที่เพื่อนร่วมงานจะเอาขึ้นมาจาก
จุดเกิดเหตุที่เขาตกลงไปเนี่ยมันใช้ระยะเวลาประมาณเกือบเกือบยี่สิบนาทีครับ

คนผู้ได้รับบาดเจ็บนี่คืออาการขั้นต้นที่เราพบเนี่ยคือ
หายใจไม่ออกหายใจติดขัดจุกแน่นหน้าอก
ก็เปียกแล้วก็มีชิ้นส่วนเหมือนเศษกระดาษ
ที่โดนปั่นแล้วเนี่ยติดตามร่างกายอยู่
แสดงว่าไม่ใช่แค่ อากาศน้อยอย่างเดียวแล้วล่ะ

ใช่ค่ะแล้วก็กว่าจะนำร่างของคนงานที่ตกลงไป
ออกมาจากถังได้คือตัดช่องข้างที่เราให้ดูภาพไป
ช่องสี่เหลี่ยม ยี่สิบ นาทีนะคะ
หลังจากตกลงไป ยี่สิบ นาทีถึงจะนำออกมาได้

ท่านผู้ชมครับอาการบาดเจ็บของในหม่องวัยยี่สิบแปดปีนะครับ
แรงงานชาวเมียนมาเพียงคนเดียวที่รอดชีวิต

แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพุทธโสธรนะครับ
มีอาการลักษณะก็คือเป็นลมหมดสติเวียนศีรษะคลื่นไส้
ตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
เดี๋ยวถ้าออกจากโรงพยาบาลมาได้เนี่ย
เขาคงจะได้เล่าเรื่องราวว่ามันเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานั้น
อย่างไรก็ตามครับทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสงเคราะห์
การกุศลหน่วยกู้ภัยฉะเชิงเศร้า
บอกว่าการเสียชีวิตของทั้งสามศพในวันนี้เนี่ย
ที่ตกลงไปในถังแช่เยื่อกระดาษของโรงงานแห่งนี้

นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเหตุลักษณะแบบนี้ที่โรงงานแห่งนี้นะครับ
เพราะมันเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาแล้ว
เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ลักษณะแบบเดียวกันเลยนะฮะ ค่ะ
แต่ตอนนั้นน่ะ เสียชีวิตสี่ศพ วันนี้สามเจ็บหนึ่งนะฮะปีสามเก้าเนี่ยตายไปสี่นะครับ
พันธุ์ตำรวจโทสุพรรณพลพัก รองภูมิกับการสอบสวนสพเมืองฉะเชิงเซา
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุได้เรียกนายจ้าง ของผู้ตายและคนเจ็บ
มาสอบปากคำมาให้ข้อมูลที่โรงพักแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องของผู้เสียชีวิตทั้งสามเนี่ยเดี๋ยวต้องนำศพไปชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลตำรวจก่อน
แต่สันนิษฐานว่าเบื้องต้นเนี่ยขาดอากาศหายใจ
และได้รับแก๊สที่อยู่ในบ่อแช่กระดาษเนี่ยสูดดมเข้าไปด้วยนะฮะ
เรื่องทางขดงคดีเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องว่ากันไปตามขั้นตอนต่อไป